สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนในครั้งนี้หรือยังคะพายุในครั้งนี้เนี่ยคาดว่าจะทำให้มีฝนตกทั่วทั้งประเทศนะคะกินพื้นที่ถึง ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะลมกระโชกแรงและก็มีลูกเห็บตกด้วยค่ะขณะที่ภาคกลางและ
ตะวันออกมีอากาศร้อน มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ มีลมกระโชกแรงร่วมด้วย ขณะที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ บวกกับมีลมกระโชกแรงด้วยค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างนะคะ เตรียมรับมือกับพายุฝนค่ะ
จะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่ประเทศจีนค่ะ ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นนะคะที่มีดอกซากุระที่ประเทศจีนก็มีดอกซากุระสีชมพูบานแบบนี้เหมือนกันค่ะ นี่คือภาพดอกซากุระในมหาวิทยาลัยอู่ฮั่นนะคะ ด้านชาวเมืองบอกว่าหลังจากที่สามารถควบคุมสถานการณ์โควิดได้เนี่ยปีนี้พวกเขาก็สามารถออกมาชมดอกซากุระสีชมพู สวยงามที่เบ่งบานปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณแบบนี้ได้